กันอย่างไรกาตาปาปาปะกัมกาตาปารามีเออไม่มีอะไร
อะไรดีทุกอย่างอาจวันสองวันอาจจะได้เห็นคืนมาละ ยี่สิบสาม

ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็นวันที่โลกต้องจดจำ
กลุ่มเด็กและโค้ชสิบสามคนได้หายไป
ในวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ตำบลโป่งผา อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย

คนไทยและชาวโลกต่างเอาใจช่วยให้เด็กและโค้ช
ทีมหมูป่าคาเดมี่รอดชีวิต
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรดีทุกอย่าง
อาจวันสองวันอาจจะได้เห็นคืน มาละครับ
เสียงครูบาบุญชุ่มยานสังวโร

ที่คนไทยและชาวพม่าเคารพนับถือ
บอกกับทุกคนให้มีหวัง

ดังที่ครูบาบุญชุ่มเปล่งวาจา หนึ่งในนั้นก็คือว่า

รณียเมตตาสูตรบทอตุปมา
แล้วก็ไปแผ่เมตตาบทภาษาไทยใหญ่เป็นต้น

ขอเข้ามาที่ได้ผิดอะไรที่เรามองไม่เห็น
นะ แล้วก็ถ้าว่าทั้งสิบสามคนเนี่ย
รอดออกมาให้เขาบวชในพุทธศาสนา
อันนี้อันนี้พ่อครูบาแค่เคยบอกแค่นี้แหละ

ไม่ไม่ได้บอกนะว่าต้องเป็นอย่างนี้
ชาติก่อนเคยเป็นนั้นเคยเป็นนี้อย่างที่
เขาแต่งเรื่องมานั้นอันนั้นไม่มีเนอะ
ส่วนเรื่องการอย่างรู้ของครูบาบุญชุ่ม

ได้รับรู้ตั้งแต่สมัยตอนบวชเนร
โดยได้เล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังว่า
อาตมาเป็นเณรเนี่ยอาตมาเคยไปกราบท่าน

ก่อนจะเข้าไปพบท่านเนี่ย
จะมีคนเฝ้าประตู
วันนั้น อาตมาว่า

ไม่เห็นอาตมากับโยมพ่อเลย
ไปกราบพระครูบาเสร็จแล้วก็ จะลง
จะลงจากเขาพระครูบาก็ให้ขนมมา

ไปกินไปฉัน

บังเอิญมานอนที่วัดข้างล่างนั้นอะพระธาตุ
ไม่มีโยมที่ทำกับข้าวอาหารเลย
เหมือนท่านรู้ล่วงหน้าว่าเอาขนมไปนะ

แล้วก็ตอนเข้าไปหาท่านก็ไม่มีใครเห็นเหมือนเหมือน
เหมือนมีคนเปิดทางให้เราอะ
ท่านไม่บอกว่าท่านรู้ท่านนี้ไม่เสียท่านให้เลย
เหมือนเหมือนท่านรู้อะเหมือนท่านรู้แต่ท่านให้มาก่อน
ปัจจุบันครูบาบุญชุ่มได้เข้าปฏิบัติธรรมปิดวาจา
ปี สาม เดือน สาม วัน
ณ ถ้ำเมืองแก๊ส รัฐฉาน ประเทศเมียนมา
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพัน
ในทางพุทธศาสนาก็คือว่าการปฏิบัติธรรมเท่านั้น
ที่จะนำพาให้เราหลุดพ้น
ส่วนตัวนี้ยังไม่ได้ปฏิบัติเยอะท่านว่า

ว่าที่เราทำคุณงามประโยชน์
หรือว่าสังคมสงเคราะห์เราก็ช่วยมาเยอะแล้ว
ตอนนี้เราต้องเราก็เกเนื้อลงมาแล้วมี

ท่านก็หาโอกาสไปปลีกวิเวก
ถ้ำเมืองแกดนี้มันอยู่บนภูเขา

แล้วเมื่อก่อนนี้ท่านเคยเล่าไว้ว่า อันนั้นเป็นถ้ำพระปัจเจกพระพุทธเจ้าเคยมาปฏิบัติก่อนเมื่อก่อนนะครับ เลือกตรงนั้นว่าเป็น เป็นสถานที่สมควรแก่การปฏิปฏิบัติธรรม
สิ่งที่ท่านไปเทศที่ไหนท่านสอนตลอดคือว่า
คิดดีสองทำดีแล้วก็พูดดี

ไม่มีนอกจากอื่น เรื่องปาฏิหาริย์นี้ไม่มีเลยว่า ครับ
ต้องทำอย่างนี้ถึงจะเหาะได้บินได้ท่านไม่เคยสอน